หลายคนก็ยังคงติดตามอยู่นะคะเกี่ยวกับคดีของเจ้าสัวเปรมชัย
งาช้างเปรมชัยสรุปแล้วมาจากแอฟริกา

ส่วนเรื่องของคลิปเสียงกลายเป็นโอละพ่อ
คลิปเสียงคดีเปรมชัยติดสินบนเจ้าพนักงาน
กลายเป็นคลิปเสียงสนทนาระหว่างเจ้าหน้าที่กับนายยงโดดเคลือ
แต่ไม่ใช่คลิปเสียงของหัวหน้าวิเชียนกับเจ้าสัวเปรมชัย
ก่อนหน้านี้พอคนได้ยินเสียงคลิป
เขาบอกว่าเป็นเสียงพูดเนิบเสียงต่ำช้า
ก็เลยพุ่งเป้าไปที่เป็นเสียงของคุณเปรมชัย

ผมเล่าแล้วกันเนอะเดี๋ยวคุณไปเล่าหวย
คดีล่าสัตว์ของเจ้าสัวเปรมชัยกันหน่อยนะฮะ

เปิดเผยโดยนายธัญญาเนติธรรมกุล
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
บอกว่าวันนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้เรียกประชุมคณะกรรมการติดตามคดีล่าสัตว์ป่าในเขตรักษา

พร้อมด้วยพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณี
กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.
มาตรวจสอบสำนวนพยานหลักฐานทั้งหมด
ที่ได้แจ้งความเอาผิดกับนายเปรมชัยและพวกรวมเก้าข้อหา
ในคดีให้รัดกลุ่มและรอบครอบมากยิ่งขึ้นนะครับ
ส่วนเรื่องของคลิปเสียงนั้นทางด้านของรองผู้บังคับการ
ปปป พันตำรวจเอกวัชรินทร์ภูสิทธิ์ก็เปิดเผยออกมานะฮะคลิปเสียง
ผิดของสื่อที่บอกว่าเป็นการคุยกันระหว่างเจ้าสัวเปรมชัยกับหัวหน้าวิเชียนนั้น

เป็นการคุยกันระหว่างนายยงโดดเคลือ
ซึ่งเป็นคนขับรถของเจ้าสัวเปรมชัยนะ
กับเจ้าพนักงานป่าไม้ที่ชื่อว่านายกิตติ
ส่วนโทรศัพท์เป็นของผู้ช่วยหัวหน้าเขตอนุรักษ์

จากการตรวจสอบและจากการสอบปากคำในวันแรกที่มีการกล่าวหา
พบว่าได้ลบคลิปเสียงออกจากโทรศัพท์แล้ว
ดังนั้นไม่มีการพูดคุยระหว่างนายวิเชียนและนายเปรมชัยนะครับ
คดีติดสินบนนี้เจ้าหน้าที่มีพยานบุคคล
และหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์

แต่นิติวิทยาศาสตร์ไม่หนักแน่นเท่าไหร่

นี่คือความคืบหน้าทางด้านของการตรวจสอบการติดสินบน
มาแล้วผู้สื่อข่าวก็นี่แหละฮะลิสต์คำถามให้นายก
นายกลงมาที่โพเดียมผู้สื่อข่าวก็ถามหลายเรื่องเลย
มีเรื่องของเจ้าสัวเปรมชัยด้วยนิดหนึ่งว่าเทคนิค
ทางกฎหมายจะทำให้เจ้าสัวเปรมชัยหลุดคดีได้หรือเปล่า

นายยกรัฐมนตรีบอกว่าอย่ามองว่ามีการเลือกปฏิบัติในคดีนี้
หลังจากก่อนหน้านี้นิสิตคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาร้องเรียน
ให้นายกลงมาติดตามคดีนี้ด้วยตัวเอง
เนื่องจากนิสิตวรรณศาสตร์เนี่ย
เห็นว่าคดีนี้อาจจะเป็นมวยล้มต้มคนดู
นายกบอกว่าทุกคดีมีขั้นตอนอยู่แล้ว
และขณะนี้เป็นขั้นตอนที่ตำรวจต้องสอบสวนหาพยานหลักฐาน
ก่อนจะนำไปสู่คดีที่มีทนายมาแก้ต่าง
นายกบอกว่าไม่ใช่ว่าคนรวยไม่ติดคุก

ต้องดูที่กระบวนการยุติธรรมฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีนะครับ เมื่อสั่งฟ้องไปแล้วเข้ากระบวนการสู่ศาลยุติธรรมแล้วศาลยุติธรรมมันก็มีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่งอาชีพทนายไง ใช่ไหมเออ รัฐก็คืออัยการทนายก็มาแก้ต่าง ก็เห็นหลายๆคดีมันก็สู้คดีกันแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ผมถึงบอกว่าอย่าไปจัดคนวันนี้ว่าไอ้นี่มันต้องทุจริตวันนี้ คาดว่า
จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปคาดการณ์ล่วงหน้ากันไม่ได้

เอาคดีนี้ไปเทียบคดีโน้นบางทีมันก็ไม่ใช่นะไม่ได้นะ
ไม่ใช่ว่าคนรวยติดคุกไม่ติดคุก

อย่าไปทำอย่างนั้นที่สังคมมันก็ปั่นป่วนหมดนะ

แล้วเรื่องนี้ผมก็ได้กำชับไปทั้งกระทรวงทรัพย์ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

นะว่าต้องทำตามให้มันให้มันตรง

ทุกเรื่องอะไรรัฐบาลก็สั่งมาตลอด
นายกกำชับไปแล้วก็ต้องไปดูการทำงานของตำรวจบ้างนะครับ
ตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้สูงสุดคือ
พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรอง

บอกคดีมีความคืบหน้าไปแล้วมากกว่าร้อยละ

หากนายเปรมชัยไม่มารายงานตัวกับพนักงานสอบสวน
ภายในวันที่ห้ามีนาคมนี้

รายงานไปยังศาลเพื่อให้พิจารณา

ถ้าสารไม่เห็นด้วยก็จะต้องยกคำร้อง
คาดว่าจะส่งสำนวนให้อายการได้ก่อน

ก็คือ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้

ส่วนกระแสสังคมจะไปฟ้องสารพระภูมิ

ทำตามขั้นตอนของกฎหมายไม่ล่าช้าแน่นอน

มวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า

ส่วนข้อหาหนึ่งที่ถูกจับตามองอยู่ก็คือข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะครับ
มีคำชี้แจงจากนายนโรงชัยสังวรวงศาหัวหน้าด่านกักสัตว์กาญจนบุรี
ที่พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าคือเรื่องพรบป้องกันการทารุณ

มันยังไม่ได้ประกาศถึงสัตว์ป่าคุ้มครองไง
แต่ตอนนี้ได้สั่งให้พนักงานสอบสวนพิจารณาถึงเจตนารมณ์ของผู้แจ้งความ
แล้วก็ต้องดูจุดประสงค์อื่นต่อไปนะครับ
ขณะที่ความคืบหน้าในคดีเมื่อวานนี้
นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าทีมพญาเสือ
พร้อมด้วยหัวหน้าวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
ร่วมกันนำหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิถีกระสุนที่ยิงเสือดำ
บริเวณใกล้กับลำทานภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
เพื่อส่งไปยังพนักงานสอบสวนที่สพทองผาภูมิแล้วนะครับ
แล้วก็เผยถึงวิธีการเก็บหลักฐานรวมทั้งทำภาพจำลอง
จุดแรกบริเวณจุดที่มีการถ่ายอุจจาระทิ้งไว้
จุดสองห่างไปประมาณสามเมตรเป็นจุดที่รถยนต์
ของกลุ่มผู้ล่าสัตว์ที่ยิงเสือดำจอดไว้
พร้อมให้เห็นถึงวิถีกระสุนที่ยิงมาจากบนรถ

ซึ่งพบเป็นกระสุนเบอร์ยี่สิบจากปืนลูกซองแฝด

ใกล้กันเป็นวิถีกระสุนจากปืนอีกชนิด
ที่ไม่ใช่ลูกซองยิงผ่านไปกระทบกับต้นไม้
จนเป็นรอยใหญ่แบบนี้เห็นไหมเขาโยงสายอะไรสีแดงแบบนี้

ส่วนเรื่องของช้างเรื่องของงาช้าง

เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์กรมอุทยาน
ไปตรวจดินเอแล้วพบว่างาช้างสองคู่สี่กิ่งเนี่ย
ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
หลังจากที่ยึดมาจากบ้านของนายเปรมชัย
สรุปว่าเป็นงาช้างแอฟริกาทั้งสองคู่
ซึ่งถือว่ามีความผิดตามมาตราพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สองพันห้าร้อย
ที่ห้ามมิให้ผู้ใดมีไว้ในครอบครอง
ซึ่งสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครอง
ซากของสัตว์ป่าสงวนหรือซากของสัตว์ป่าคุ้มครอง
ก็โทษสูงสุดจำคุก สี่ ปี ปรับ สี่หมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับก็เคลียร์เรื่องของงาช้างไปแล้ว
เปราะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการไปตรวจดูก็คิดว่ามันจะโยงกับคดีเก่าๆ
ที่มีช้างในพื้นที่ป่ามันถูกยิงตายหรือเปล่า
แล้วก็จะกระสุนมาจากปืนของนายเปรมชัยหรือเปล่า
ปืนลักษณะที่ที่ไป ตรวจหัวกระสุน เนี่ยแล้วไปพบเนี่ยเป็นลักษณะออกมาจากปืนไรเฟิลครับอือฮึ
ก็เลยมองว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกับของนายเปรมชัยหรือเปล่า
สรุปว่าตรวจแล้วนะงาช้างเป็นงาช้างแอฟริกานั่นเองนะครับ
ก็ต้องดูเรื่องของกฎหมายการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพันธุ์ที่ใกล้ศูนย์พันธุ์ด้วยนะครับ
นี่คือความคืบหน้าของคดีเจ้าสัวเปรมชัยฮะ